คือสามีเสียชีวิตอยู่ตรงริมถนนเนี่ย

เห็นภรรยานะกอดร่างสามีอยู่

แล้วก็กินข้าวอยู่อยู่ข้างศพสามีค่ะคุณผู้ชม.

ใช่นี่ไงคือไม่รู้ว่าสามีตัวเองเสียชีวิตแล้ว
เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวาน

พอได้รับแจ้งว่ามีศพชายเสียชีวิต
อยู่ตรงริมถนนปราจีนศรีมหาโพธิ
แล้วไปเจอมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์จอดอยู่ข้างถนน
ห่างจากริมถนนเข้าไปข้างทางเนี่ยเจอศพของนายสมชายอร่ามจันทร์
อายุห้าสิบสี่ปีสวมขาสั้นเสื้อยืดค่ะเสียชีวิตอยู่
ดูตามร่างกายของศพเนี่ยไม่ได้เจอร่องรอยบาดแผลนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าน่าจะเสียชีวิตมาประมาณสามชั่วโมง
แล้วเจอภรรยาของคนตายอะค่ะคือนางสาวจีรนุชสั่งสอนอายุสี่สิบหกปี
นั่งกินข้าวอยู่ข้างศพสามีแล้วก็เหม่อ ลอยอยู่แบบนั้นนะคะครับ
ทีนี้คุยกับผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้ใหญ่ดารัฐบอกแบบนี้
ชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนี้ค่ะเขามาแจ้งให้มาตรวจสอบหน่อย
เพราะว่าเห็นเลยเห็นว่านางสาวจีรนุชกับสามีเนี่ย
คู่นี้นะคือจริงเขาอยู่ข้างทางมาอาศัยอยู่ข้างทาง
สองสามวันแล้วแต่ว่าล่าสุดผิดสังเกต
เพราะว่าที่ชาวบ้านเขาเห็นเขาเห็นว่าเมียน่ะประคองร่างผัวอยู่
ตอนแรกก็นึกว่าผู้ชายฝ่ายชายป่วยหรือ
ไม่สบายอะไรหรือเปล่าชาวบ้านก็จะมาช่วยนะ
แต่มันแปลกไงเพราะว่ากลายเป็นว่านั่งประคองร่างอยู่พักใหญ่เลย

แล้วร่างสามีก็นิ่งสนิทเลยนะฮะ
ใช่เลยมีการแจ้งกับทางผู้ใหญ่บ้านให้ประสานกู้ชีพกู้ภัยมาตรวจสอบ
พอมาตรวจสอบดูอ้าวนายสมชายเสียชีวิตแล้วนะคะ
นักข่าวของเราเนี่ยพยายามคุยกับนางสาวจีรนุชที่เป็นภรรยาของคนตายค่ะ
แต่ว่าตอนเธอคุยกับคุณเดี๋ยวจะให้ฟังคือเธอพูดแบบวกไปวนมา
แล้วพยายามถามเหมือนกันนะว่าทำไมถึงมาอยู่ตรงจุดนี้ ลองฟังเธอหน่อยค่ะอือฮึ

มอไซค์มาแล้วจะขี่มอไซค์ไปไหนครับ
จะไปไหนกันต่อ มาพักตรงนี้เสร็จแล้วจะไปไหนต่อ
ไปประจินถ้าเขาเอาเอาแฟนไปโรงพยาบาลแล้วเจ๊จะไปไหนต่อ

เอาที่ไหนที่บ้านเกิดหรือเปล่าครับ

ตอบอะไรก็ไม่ค่อยได้นักนะฮะแต่ว่ามันมีคำตอบหนึ่งเหมือนว่า

แล้วเธอเป็นคนเกาะหลังสามีมา

คิดอยู่ว่าแบบเอ๊ะมันอะไรเกิดอุบัติเหตุเหรอ

เธอก็พูดคำเดียวว่าเธอเกาะหลังสามีมาแบบนี้นะครับ
ก็เลยไม่รู้จังหวะว่าสามีไปเสียชีวิตตอนไหนนะ
แล้วถามคำถามอะไร ไปคือเธอนิ่งนะ แล้วก็ตอบช้ามากอะค่ะ ทีนี้นักข่าวก็เลยประสานไปที่ผู้ใหญ่บ้านอำเภอศรีสัชนาลัยนะตามข้อมูลใน ครับอืมครับ
ประชาชนของสามีภรรยาคู่นี้ค่ะ ไปติดต่อครอบครัวของคนตายได้คุณผู้ชม เพิ่งรู้ว่าอ้าวครอบครัวนี้ผัวเมียคู่นี้
ก็ไม่ได้ติดต่อยาดตัวเองมาเกือบสิบปีแล้วเหมือนกันนะคะ
ทีนี้ทางฝั่งตัวฝ่ายหญิงเนี่ย
นางสาวจีรนุษย์เนี่ยเธอมีอาการอาการป่วยจิตด้วย
เดี๋ยวต้องให้ญาติรีบมารับศพนายสมชาย
แล้วก็นำตัวนางสาวเจรนุสกลับไปที่จังหวัดสุโขทัย
แล้วเบื้องต้นเนี่ยนะคะตำรวจก็นำร่างของคนตาย
ส่งให้โรงพยาบาลเจ้าพญาอภัยภูเบศ

แล้วถ้าเกิดมีญาติมาติดต่อถึงจะให้ญาติเนี่ย
นำร่างกลับไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปด้วยนะคะ
คุณผู้ชม นี่โอ้โหมันกลายเป็น
ต้องไปหาดูนะว่าสาเหตุมาจากอะไรกันแน่นะคะ